คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยชาวนาเขาก็เดือดร้อนกันอยู่แล้วเนื่องจากปัญหาราคาข้าวที่ตกต่ำ
แต่ก็ยังจะมีคนร้ายแอบเข้าไปในนาของคนอื่น

โอ้โห คือที่จังหวัดกาลสินค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าของไร่เจ้าของนาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเช่าพื้นที่นานะไม่ใช่พื้นที่ของตัวเองด้วยเขาเช่าทำนาแล้วเขาก็ใช้รถเนี่ยไปเกี่ยวข้าว
แต่มันยังมีข้าวบางส่วนเกี่ยวไม่หมดนะคะปรากฏว่ามีคนแอบเข้าไปแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวของเขาอะนะคะ
จากการสอบถามนางพรพิมลเชื้อตาพลอยบอกว่าตัวเองเนี่ยเช่าพื้นที่ไร่นากว่า หกสิบสี่ ไร่ ปีละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ก็เช่าไว้เพื่อปลูกข้าวขาย
สองสามวันที่ผ่านมาจ้างรถเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวข้าวไปเรียบร้อยแล้วแต่มันมีบางส่วนนะคะคุณผู้ชมเขาเกี่ยวไม่หมด
ตัวเองกับสามีก็ใช้เวลาว่างเนี่ยนะเกี่ยวให้หมดแต่ช่วงค่ำวันก่อนปรากฏว่าเหมือนกับมีแสงไฟ สามสี่ ดวงอยู่ในพื้นที่นาตอนแรกก็ไม่คิดอะไรคิด ว่าอ๋อชาวบ้านคงไปดักหนูนาละมั้ง ก็ไม่ได้ออกไปดูค่ะ อืม
แต่พอตอนเช้าตื่นมาอ้าวมีรอยเกี่ยวข้าวแล้วก็มีร่องรอยว่าข้าวของเขาเนี่ยถูกขโมยไปค่ะแล้วก็จำนวนไม่น้อยก็จำนวนประมาณนึงเลยนะคะก็เลยไปสังเกตดูอีกปรากฏว่าก็มีแสงไฟเหมือนเดิมเข้ามาในพื้นที่นาอีกตอนกลางคืนค่ะก็เลยแจ้งตำรวจให้ช่วยตรวจสอบเพราะกลัวว่าจะเป็นอันตรายแต่คนร้ายก็วิ่งหนีหล
ไป แล้วก็ข้าวด้วยนะคุณผู้ชมเจ้าของนาเนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นข้าวที่เหลือจากรถเกี่ยวข้าวที่เกี่ยวไม่หมดแต่เขาก็สามารถนำไปขายเป็นเงิน ได้นะคือชาวนาเขาก็เดือดร้อนอยู่แล้วนะคะตำรวจก็เลยลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานตรวจสอบบริเวณนี้ว่ามีรถใครไปจอดทิ้งไว้หรือเปล่าแล้วก็จะติดตามตัวใช่ คนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วข้อหาก็คือลักทรัพย์นะคะ